รับชมข่าวบันเทิงแซ่บจากสองสาวไปแล้วนะครับ
กลับมาช่วงนี้ติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ

ถามหาว่าคุณทัศนัยโค้ทองหายไปไหน
คุณทัศนัยโค้ทองมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ

ที่อยากจะต่อยอดธุรกิจของท่านไปยังประเทศจีน
แต่มองหาว่าจะมีวิธีการในการขยายตลาดอย่างไร
วันนี้มีคำแนะนำดีจากคุณทัศนัยโค้ทองด้วยครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงประเทศจีนนะครับ

มีประชากรมากแล้วก็มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงครับ
และถือว่าเป็นโอกาสสำคัญของนักธุรกิจไทย
ผู้ประกอบการไทยครับที่สามารถนำสินค้าไปเจาะตลาดได้
แต่ว่าถ้าเราพูดถึงโอกาสแบบนี้
เราจะเข้าไปอย่างไรรัฐนั้นจะส่งเสริมอย่างไรได้บ้าง
วันนี้ผมมาพูดคุยกันกับทางด้านของคุณสมเด็จสุสมบูรณ์ครับ
ท่านเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ

ถ้าพูดถึงโอกาสของผู้ประกอบการจากไทย
ในการไปทำตลาดที่ประเทศจีน
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนณปัจจุบันนี้ ครับจริง
แล้วเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันอยู่ดีนะครับว่า
ตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ประชากรกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
ซึ่งก็มีความต้องการสินค้าจากทุกแหล่งนะครับ
และในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยข้อได้เปรียบของประเทศไทยก็คือว่า
มีนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับ
แล้วทำให้ได้รับทราบถึงคุณภาพ หรือว่าสินค้าของไทยมีอะไรนะครับ
และนอกจากนี้แล้วในส่วนของผู้บริโภคชาวจีนเอง
ก็มีความที่ยอมรับในเรื่องของคุณภาพ
แล้วก็สินค้าการผลิตของสินค้าของไทยเนี่ยเป็นเป็นที่ได้มีมาตรฐานนะครับครับ
และนอกจากนี้แล้วเนี่ย ในแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอุปสรรค อันนิดนึงนะครับ
คือมันก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าโอกาส
หรือว่าการที่เราจะเข้าไปสู่ตลาดของจีน
บางครั้งเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ
ไม่ว่าจะเป็นในกฎระบงกฎระเบียบอะไรต่าง
ซึ่งมันมีความซับซ้อน ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองเนี่ย

ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
ซึ่งหนึ่งในภารกิจหลักที่สำคัญก็คือว่า
เราก็ต้องพยายามที่จะพัฒนาหรือว่าส่งเสริม
ในเรื่องของช่องทางในการเข้าสู่ตลาด
ตลาดต่างๆ โดยเฉพาะตลาดประเทศจีนเนี่ย
ให้กับผู้ประกอบการไทยให้เป็นช่องทางทางเลือก
ทางหนึ่งนะครับในการที่จะเปิดหรือว่าขยายโอกาส
ในการที่จะ ส่งสินค้าออกไปยังประเทศจีนได้นะครับ
ตรงนี้เองก็เป็นหนึ่งใน กิจกรรมหนึ่ง

ก็พยายามที่จะเพิ่มช่องทางในการเข้าสู่ตลาด นะครับครับ
สินค้าไทยเนี่ยเรามี การผลิตมีคุณภาพ
ที่ได้มาตรฐานระดับสากลอยู่แล้วนะครับ

โดยเฉพาะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ นับว่าเป็นประโยชน์
เรื่องของการทำในเรื่องของการตลาดเข้าสู่ตลาดอื่นๆนะครับ

นั่นก็แสดงให้เห็นว่า สินค้าเหล่านั้นมีการผลิตได้ตามมาตรฐานมีคุณภาพ

ใช่โดยโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะเป็นในเรื่องของเออสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมีการใช้แรงงานที่เป็นเป็นธรรม
แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ของสินค้าไทยในตลาดจีนนะครับ
โดยการที่ให้ผู้นำเข้าผู้ซื้อเนี่ยได้เข้ามาพบกับ ผู้ประกอบการที่ที่เข้ามาอยู่ในศูนย์ตรงนี้นะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เองเนี่ยภายใต้ศูนย์ สร้างโอกาสธุรกิจไทยสู่จีนเนี่ยก็มีสินค้าไทยจากกว่า หกสิบ บริษัท
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเป็นสิ่งอะไรที่ จะช่วยในเรื่องของการทำตลาดสำหรับสินค้าไทยเข้าสู่ตลาดประเทศจีนนะครับ
แล้วก็จากการที่เขาได้มีการเปิดตัวมาเมื่อตอนเดือนมกราคมปีนี้นะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากจากจากนักธุรกิจผู้ซื้อชาวจีนนะครับ
แล้วก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยประมาณ กลางเดือนกันยายนนี้นะครับ
ในกรณีนี้เองเนี่ยทางทางศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะ สร้างโอกาสหรือว่าการเชื่อมโยงเนี่ย
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆของประเทศจีนนะครับ

มันก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางในการที่จะเข้าสู่ตลาดประเทศจีนได้เป็นอย่างดีครับ
ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้าร่วมได้หรือไม่
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นช่องทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
ในการที่จะเข้ามาในศูนย์สร้างโอกาสธุรกิจไทยสู่จีน
อันนี้นะครับและโดยเฉพาะในเรื่องของที่เมื่อกี้ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ
ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่า
ด้วยความที่สินค้าไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่มีการยอมรับจากผู้บริโภคจีนเนี่ย
เป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของศูนย์เองเนี่ยนะครับ
นอกเหนือจากจะเป็นจุดที่จัดสำหรับแสดงสินค้า
เพื่อให้ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคได้รับทราบได้เห็นแล้ว
นอกจากนี้แล้วทางศูนย์เขาก็มี ผู้ที่มีความชำนาญในตลาดนั้น
มาให้คำแนะนำ ต่างๆด้วยว่าในการที่จะเข้าตลาดจีนตรงนี้

นอกจากนี้แล้วเนี่ยที่ศูนย์เองเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรม
ในเรื่องของส่งเสริมการขายอยู่เป็นระยะระยะ
ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นโอกาสที่ที่ สินค้าไทยเนี่ย
ก็จะได้ขยายเข้าไปสู่ผู้บริโภค
หรือว่าความการรับรู้ของ ประชาชนชาวจีนได้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็เป็นการรวบรวมสินค้าไทยที่ที่ได้คุณภาพ

ซึ่งซึ่งนั่นก็เป็นเป็นช่องทางในการเข้าสู่ตลาดที่ที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ
ก็เป็นเว็บไซต์ที่เรียกได้ว่า มี มีลูกค้าที่อยู่ในมือเนี่ยเป็นจำนวนมาก
เป็นลำเป็นลำดับใหญ่ๆลำดับต้นๆเลย
ได้ทราบมาว่าน่าจะมีกลุ่มผู้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ย

ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับท่านครับ

ก็สามารถติดต่อผ่านทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศด้วยก็ได้นะครับ
ซึ่งในส่วนตรงนั้นเองก็จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆด้วย
หรือว่าฮอตไลน์ของเรานะครับที่ หนึ่งหนึ่ง
ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายถึงขั้นตอนอะไรต่างๆ

ที่มีหน้าที่นะครับในการส่งเสริม
แล้วก็นำผู้ประกอบการไทยนำสินค้าไทยไปบุกตลาดของจีน

เว็บไซต์แล้วก็เบอร์ที่ได้บอกคุณผู้ชมไปครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านสมเด็จสุขสมบูรณ์นะครับ
ท่านเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ ครับคุณครับสวัสดีครับ